พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพิจิตรกันบ้างนะคะ
ไปดูกรณีที่คนร้ายบุกเดี่ยวชิงทรัพย์ธนาคารกว่า หนึ่ง ล้านบาทเมื่อ สอง วันก่อนนะคะ
ล่าสุดค่ะตำรวจก็มีการประชุมกัน
แล้วก็สามารถสเก็ตภาพคนร้ายแล้วก็เตรียมเสนอสารออกหมายจับแล้วค่ะ

เพื่อเร่งติดตามตัวคนร้ายบุกเดี่ยว

ได้เงินสดไปกว่า๑ล้านหกแสนบาท
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสองวันก่อนค่ะ
นางสาวอาภาอาพัสรา

คนร้ายได้วิ่งเข้ามาในธนาคาร

เงินในลิ้นชักใส่กระเป๋าที่เตรียมมา
ใช้เวลาก่อเหตุประมาณสามนาที

ระหว่างวิ่งหลบหนีนะคะคนร้ายได้ใช้ปืน
ยิงใส่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของธนาคาร แต่ว่ากระสุนพลาดไปโดนประ
ตูกระจกแตกเสียหาย จากนั้นได้ขี่รถจักรยานยนต์ที่จอดไว้บริเวณลานจอดหลบหนีไปค่ะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรนะคะได้เปิดเผยว่าขณะนี้ได้เบาะแสคนร้าย
และรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุแล้ว

เพื่อเตรียมเสนอสารออกหมายจับต่อไป